แต่เรื่องนี้ต้องต้องรอการชี้แจงด้วยนะ เราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ ใช่ใช่
ว่าทำไมถึงตีกันนะ รอฟังอยู่นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ต้องรอ
ที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วรถฟอร์จูเนอร์เขาเนี่ยเหมือนกับว่าเอาไปเก็บไว้
ตรงที่เก็บรถของกลางของตำรวจอะ ใช่ครับ
ยังไม่มีตังค์ไปเอารถลากมาทำยังไม่มีตังค์เอารถลากมาลากไปซ่อม
ครับ ฟอร์จูเนอร์นี้กลับกลายเป็นว่า
โดนรถใครก็ไม่รู้ค่ะมาลากออกไปจากจุดเก็บรถของกลาง
แล้วตอนนี้น่าจะเหลือแต่ซากแล้วคุณสืบสกุล

แต่จะยังไงต่อดีล่ะใคร จะต้องรับผิดชอบ อืม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เขาไปจอดเอาไว้ตรงนั้นสองปีกว่าแล้วนะ
มันเป็นรถของกลางนะแต่จริงมันก็มีการหมดอายุในการที่จะยึดรถของกลางไว้
ตำรวจก็บอกเจ้าของมาเอามาเอาเจ้าของบอกยังไม่สามารถไปเอาได้ครับ

สุดท้ายคิดดูสิคุณนี่ผ่อนเดือนละหมื่นสี่นะผ่อนอยู่นะคุณผู้ชมซื้อมาเจ็ดแปดแสนเนี่ย
ของผู้ชายคนนี้ไปลากไปจากจุดเก็บรถของกลางของสอนอดอนเมือง
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกานี่เขามาชี้เลย นี่พี่เจ้าของรถ
เหตุ รถยกก็ยกมาจอดเอาไว้ตรงนี้แหละ นู่นสอนออยู่ตรงนู้นสักร้อยเมตรห่างจากจุดตรงนี้ไป
แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะบ้านผมก็อยู่แถวนี้ตอนนั้นน่ะ
ก็ดูสิรถมันต้องไปซ่อมแค่รถลากไปมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ผมยังมีตังค์ไม่พอแต่ทีนี้ระหว่างทางนั้นน่ะ
ตำรวจส่งหนังสือมานะมาบอกกับพี่อิทธิพลบอกว่าพี่พี่
พี่มาเอารถคืนเถอะบอกไปสองรอบแต่ที่บอกไงเหตุผลคือเรื่องของเงินทอง
ก็เลยให้รถจอดไว้อยู่ตรงนั้นอยู่
แล้วไปมานะมีรุ่นน้องโทรมาหาคุณอิทธิพลบอกว่า
พี่อิทธิพลรถพี่โดนยกไปแล้วเหรอ
แล้วพอไปถามกับตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อเหรอ
ผมไม่ได้สั่งยกนะอ้าวพอตำรวจบอกแบบนี้ไปเปิดดูกล้องวงจรปิด
คนร้ายมาเอาไปช่วงวันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วทำแบบนี้มันทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วคุณผู้ชม
คงจะมีการจ้างคนมาขับเป็นกระบะสไลด์นะนะ
ลากรถยกรถไปแล้วก็นัดรับรถกับเจ้าของอู่รถ
แล้วที่น่ากลัวก็คือมีการลากไปชำแหละต่อเอาซากไปขายใช่ไหม
โอ้โหเหตุการณ์นี้นี่ตัวของเจ้าของรถเองน่ะ
เขาบอกว่าผมเซ็งมากแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
รถคันนี้ผมยังผ่อนอยู่ทุกเดือนเลยครับ
ซื้อมา วิ่งงานนะครับวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรพวกนี้

ใช่ครับผ่อน เดือนละหมื่นสี่ครับ เดือนละเท่าไหร่ครับ หมื่นสี่
ตอนนี้เหลืออีกเหลือผ่อนอีกกี่เดือน

อยู่ตลอดครับ โอ้โห
ตอนแรกพี่อิทธิพลนะตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คิดว่าคุณตำรวจเป็นคนสั่งให้มีรถลากไป

แต่อย่างนี้ถือว่าคนร้ายก็ผิดเหมือนกัน
มาลากรถคนอื่นไปจากจุดยึดรถของกลาง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอเราถามตำรวจนะว่าแบบ ครับ อ่าฮะ
แล้วกรณีนี้ใครจะต้องรับผิดชอบยังไง
หายจากพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจแล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกไงพอมันมีระยะเวลาเรื่องเกี่ยวกับคดีใช่ไหม
พอคดีมันสิ้นสุดแล้วของนั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นของกลางในคดี
แต่พอตำรวจเขาช่วยไปตามแกะรอยเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยทำเป็นขบวนการ
มันไปที่อู่ซ่อมรถแถวรามอินทราค่ะ
ทีนี้ก็สืบสืบรู้แหละว่ามีผู้ร่วมขบวนการด้วย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะ
ฝ่ายสืบเองเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างอยู่
แล้วอย่างที่บอกว่ากังวลถ้าเกิดเขาเอาไปชำแหละขายซากแล้ว
จะทำยังไงต่อไปอันนี้ก็ต้องตามความคืบหน้า
เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเหตุการณ์มันก็สองปีจากที่เขาไปจอดอยู่ตรงนี้

แล้วเห็นที่จอดตรงนี้มันใกล้บ้านก็นึกว่าจะปลอดภัย
และอย่างเป็นที่จอดแบบยึดรถของกลาง
คุณแล้วหมื่นสี่จ่ายทุกเดือนทุกเดือนผ่อนรถคันนี้